ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหน่าอัศจรรย์ใจนะครับเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีต้นยางต้นใหญ่อยู่อายุเป็นร้อยปีฮะ
ต้นยางต้นนี้ล้ม ล้มแล้วไปอยู่ข้างกุฏิพระนะครับ
ล้มแถวข้างวัดเกือบจะทับกุฏิพระนี่ฮะนิดเดียว โอ้โห เฉียดเนอะ
ไม่อย่างนั้นนี่ พระที่อยู่ในกุฏินี่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ค่ะ
ต้นเบอร์เลอร์เลยนะฮะต้นยางต้นนี้แต่ข้างในเนี่ยดูกลวง
เหมือนกับมีไม่ไหม้ด้วยเนี่ยอ่านี่ต้นยางต้นนี้นะครับ
ล้มทับกำแพงแล้วก็โรงครัวทางทิศใต้ของวัดกู่พระโกนา
บ้านหนองว่าตะบนสะครูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นต้นยางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแถวแถวนั้น เส้นผ่าศูนย์กลาง
เกือบสองเมตรนะฮะหนึ่งเมตรแปดสิบ แปดสิบสองเซนติเมตรนะครับ
อ่าแล้วก็มีความสูงสี่สิบเมตร ล้มปิดถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านหนองว่า
แล้วก็ทับกำแพงวัดด้วยโรงครัวของวัดก็เสียหาย
มีรอยถูกไฟไหม้อยู่ภายในลำต้นเป็นโพรงเลยนะครับ
คาดว่าเกิดจากไฟป่าแถวนั้นที่ลามมาที่คนต้นยาง
ก็เลยเป็นสาเหตุให้ต้นยางเนี่ยโค้นล้มลงมา
ชาวบ้านบอกว่าต้นยางเนี่ยล้มก็รีบมาดูกันนะฮะ
แล้วก็แปลกใจเพราะว่ากุฏิพระที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
รอดจากการถูกล้มทับแบบบุดหวิด พระที่อยู่ที่กุฏิสิบเก้ารูปนะฮะ
ปลอดภัยนะครับไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
แล้วต้นยางเนี่ยที่ล้มไปลักษณะเฉียงสี่สิบห้าองศา
โอ้โหไม่รู้ว่าเฉียงไปยังไงนะครับไม่โดนกุฏินะครับ
ที่สำคัญก็คือเสลี่ยงสีทองที่ชาวบ้านเอาไว้ใช้
เวลานิมนต์พระครูกิติคุณาพรหรือว่าหลวงพ่อกองยะโสธโร
ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดกู่พระโกนาเกจิอาจารย์ชื่อดังในพื้นที่
เวลาท่านออกกิจนิมนต์สำคัญสำคัญออกบินทบาทออกรับบาทเนี่ย
เสลี่ยงสีทองคือโรงครัวเนี่ยโดนทับด้วย
แต่เสลี่ยงสีทองไม่โดนฮะ
ตรายบ่หรือจังไดปาฏิหาริย์บ่หรือจังได สิแม่นไปจั่งซั้นหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกันเนาะ ช่วงนี้อยู่ต้นไม้บ่ทันหัก เพิ่นตัดเหงามา มันยังขาดออกมาเลย ครับ ครับ เสลี่ยงสีทองใช้เวลา

พระโกนาท่านไปกิจนิมนต์ต่างนะฮะ

เมื่อยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
ท่านมรณภาพด้วยวัยเก้าสิบสี่ปีนะครับ
นี่ฮะหลวงปู่กองท่านจ้าวาดวัดนะครับ
ก็เชื่อกันว่าเป็นบรมีของหลวงปู่กองครับ

ตอนนี้ทางวัดก็เอาเลื่อยยนเอารถยกมาเคลียร์พื้นที่แหละ
ตัดต้นยางนาต้นยางนะครับแล้วก็ยกออกจากถนนไปแล้วนะครับ
ใช้ถนนได้ตามปกติแล้วนะครับ